ที่นักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษวัย สิบเก้า ปี
บอกว่าเขาถูกข่มขืนลักทรัพย์ที่หาดสารีบนเกาะเต่านะฮะ
ล่าสุดเธอให้สัมภาษณ์กับสื่อของอังกฤษ
ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ
นักท่องเที่ยวสาวลำดับเหตุการณ์ให้ฟังเกิดขึ้นตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน
บอกว่าคืนนั้นเป็นคืนสุดท้ายที่เธอพักอยู่บนเกาะเต่า
ก็ตัดสินใจออกไปเที่ยวสังสรรค์กับเพื่อนที่บาร์แล้วก็สั่งเครื่องด
ที่มีรำผสมกับโค้กดื่มกินก่อนจะเริ่มรู้สึกอ่อนเพลีย แล้วก็บอกกับเพื่อนๆว่าเดี๋ยวจะกลับไปที่พักก่อน ซึ่งเพื่อนชายที่มาด้วยก็บอกว่าเขาเนี่ยก็มึนหัวเหมือนกัน ทั้งคู่ก็เลยพากันเดินออกมาจากบาร์แล้วก็ไปนั่งเล่นที่ชายหาด
จะมีชายแปลกหน้าคนหนึ่งเดินมาหาพวกเขาและถามว่าเป็นอะไรไหม
หลังจากนั้นเธอเองก็จำอะไรไม่ได้เลยนะฮะไปฟังเสียงเธอคนนี้เล่าให้ฟังครับ
เธอเล่าต่อนะครับบอกว่า
เธอเล่าต่อนะครับบอกว่า
เธอเล่าต่อนะครับ
เธอเล่าต่อนะครับ
เธอเล่าต่อนะครับ
เธอเล่าต่อนะครับ

เธอเล่าต่อนะครับ
เธอเล่าต่อนะครับ

ว่าเช้า ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน

เพื่อนชายซึ่งยืนยันว่า

เหตุไม่ได้เกิดที่เกาะพงัน

สุจิอยู่บนเสื้อแต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่ยอมรับ

เล่าต่อเพื่อนชายของเธอตัดสินใจเป็นธุระเดินทางกลับไปยังเกาะเต่าคนเดียวให้
แล้วก็แจ้งความกับตำรวจสภเกาะเต่าถึงสามครั้ง
แต่เจ้าหน้าที่ไม่ได้มีการดำเนินการใดและไม่ยอมรับหลักฐานเสื้อยืดที่พยายามจะมอบให้เลย
ใช่เพราะว่ากรณีที่เพื่อนชายเดินทางกลับมาที่เกาะเต่าเพื่อที่จะแจ้งความเนี่ย
ด้วยความที่เพื่อนชายเขาก็ไม่ได้เป็นผู้เสียหายไง

ดังนั้นตำรวจก็บอกว่าไม่ได้ถ้าเป็นแบบนี้

ท่องเที่ยวสาวคนนี้ก็บอกว่าเธอไม่เคยมีเจตนาคิดจะทำลายภาพพจน์ของประเทศไทย
แต่อยากจะเล่าถึงประสบการณ์ที่น่ากลัวที่เธอต้องเผชิญ
โดยส่วนตัวเธอคิดว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความสวยงามที่สุดเท่าที่เคยเธอเท่าที่เธอเคยไปมา
แต่เชื่อว่าประเทศของเรามีด้านมืด
ประเทศไทยมีด้านมืดที่มีคนพยายามจะปิดบังซ่อนเร้น
พยายามอย่าไปเกาะเต่าเพราะตัวเธอเองก็ไม่มีวันจะกลับมาเหยียบที่นี่อีกเป็นอันขาด

ทีนี้ให้คุณผู้ชมไปฟังฝั่งของนายมาตินพลูกันหน่อย
มาดินพลูเนี่ยเป็นเพื่อนของผู้เสียหายนะที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะ
คืนวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนเขาบอกว่าเขาออกไปดื่มกับนักท่องเที่ยวสาว
อ้างว่าเป็นผู้เสียหายแล้วก็เพื่อนชายอีกสามคน
หลังจากที่มีการดื่มกินกันแค่แก้วเดียวเขากับเพื่อนสาวเริ่มรู้สึกมึนหัว
ก็ตัดสินใจออกจากผับแล้วก็ไปสูดอากาศก่อนที่กลับที่พัก
และเนื่องจากว่าทั้งสองมีอาการมืนหัวมากก็เดินไปออกจากบาร์ไม่ได้ไกลนัก
ซึ่งพอเดินไปถึงจุดที่มีไซส์ก่อสร้างเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะโซเซหนักขึ้น
ก่อนจะหมดสติไปแล้วก็มีชายคนหนึ่งเข้ามาถามว่าต้องการความช่วยเหลือหรือไม่
ไปฟังมาตินเล่าให้ฟังครับ
ก็เล่าคล้ายกันกับที่ผู้หญิงเล่านะ
คือมาตินก็พูดบอกว่าเพื่อนสาวของเขาเล่าให้ฟังว่าถูกข่มขืน
แต่ก็ไม่ได้เล่ารายละเอียดมากเพราะว่าก็ยังเครียดอยู่นะฮะ
ส่วนประเด็นคำให้การของเจ้าของโรงแรมที่บอกว่าน่าจะไม่มีเหตุการณ์ข่มขืนเกิดขึ้นจริง
และอาจจะมีความเป็นไปได้ว่านักท่องเที่ยวสาวอาจจะมีการกุเรื่องขึ้นมา
เพื่อปิดบังปัญหาระหว่างเธอกับแฟนนุ่มที่อาจจะมีการทะเลาะกัน
ถ้ารู้ว่าเธอเนี่ยไปสูงสิงกับผู้ชายคนอื่นนะ
ตินก็บอกว่าเขาเชื่อว่าไม่มีการกุเรื่องขึ้นอย่างแน่นอน
เพราะการกุเรื่องแบบนี้มันต้องเป็นเรื่องใหญ่มาก
มากกว่าแค่ปัญหาเรื่องทะเลาะกันกับแฟน
อันนี้เราก็ต้องฟังถ้าเกิดว่าเขาเป็นผู้เสียหายจริงก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วย